คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของน้องเมย์นะคะหญิงสาววัยยี่สิบสามปี
ที่เธอถูกลุกหลงนะคะโดนยิงจนเสียชีวิตค่ะ
คือเธอเนี่ยกำลังรอรับปริญญาแล้วก็ไปทำงานที่ร้านบาเบียที่หัวหินประจวบคิริขัน
คือเธอก็อยากจะหารายได้อยากจะฝึกภาษาอังกฤษ
เพราะว่าที่ร้านนี้ลูกค้าชาวต่างชาติเยอะอืม
กลายเป็นว่าไปโดนลูกหลงแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
คือตำรวจจับคนร้ายได้แล้วคนร้ายบอกว่าตั้งใจจะไปยิงเจ้าของร้าน
ครับเพราะว่าเคยมีเรื่องกับเจ้าของร้านมาก่อน
ตั้งใจจะไปยิงข่มขู่สั่งสอนแต่ดูสิคะ
กลายเป็นว่าผู้หญิงที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย
กลายเป็นโดนลูกหลงถูกยิงและเสียชีวิตนะคะ
วันนี้ครอบครัวก็ไปรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
นายอรันหนูนะไปรับศพนางสาวสุธิดาหนูนะ
ลูกสาวที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพรหมวงศารามในซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบเจ็ด
มีญาติมีเพื่อนสนิทไปรอไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยความเสียใจนะคะเพราะว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหัน
ไม่มีใครคาดคิดจริง
ครอบครัวนำชุดคุยของคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก
วิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาศมาใส่ให้น้องเมย์เป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
คือจริงแล้ว สิบเก้า สิงหาคมจะมีพิธีรับปริญญา
แต่ทางมหาวิทยาลัยเลื่อนวันออกไปก่อน
ทำให้ช่วงเวลาว่างเนี่ยค่ะน้องเมย์ก็เลยขอที่บ้าน
ไปทำงานที่ร้านบาเบียที่หัวหินประจวบคิริขัน
แต่กลายเป็นว่ามาถูกยิงเสียชีวิต ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุน้องเมย์นั่งอยู่หน้าร้านกับเพื่อนค่ะ
มีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
คือวิ่งย้อนสอนผ่านหน้าร้านมาเลยนะคะ
แล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าไปในร้านเลย
กระสุนปืนเนี่ยโดนที่คอ
คือน้องเมย์เขานั่งหันหลังออกร้านนะคะกระสุนเข้าคอ
คนร้ายยิงเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้
นายอรันพ่อของน้องเมย์บอกว่า
น้องเมย์เนี่ยเป็นเด็กกระตันยูมากขยัน
ก็ใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือไปทำงานพาร์ทไทม์
อยากจะแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว
เรียนจบรอรับปริญญาก็ยังทำงานนะคะ
ก็ขอไปทำงานที่ร้านบาเบียตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย
กับน้องเมย์ก็วีดีโอคอลหากันทุกวันน้องเมย์เล่าให้ฟังตลอดว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง
เจออะไรบ้างพ่อบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
โอ้โหน้องเมเคราะหร้ายจริงมาโดนลูกหลงแบบนี้
เพราะน้องเมย์ไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครแน่นอนแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวด้วยค่ะ
น้องเป็นคนที่ว่าแบบเป็นเด็กไม่ก้าวร้าวพูดจาน่ารักกับทุกคน
มีไปทำงานตามห้างมั่งไปตามตลาดทุนมั่งอะไรอย่างนี้ครับ
น้อยก็แล้วแต่รายได้ของเขาครับ ทางครอบครัวจะไม่อโหสิกรรมให้ อ๋อไม่ไม่อโหสิกรรมหรอกครับ แต่ก็ให้คดีก็เป็นเรื่อง ไป
เรื่องกฎหมายไป
ก็บอกว่าร้านที่น้องเมย์ไปทำเป็นร้านของเพื่อนที่รู้จักกัน
น้องเมย์ไปทำเป็นแคชเชียร์ค่ะแต่ถ้าว่างก็จะไปช่วยเสิร์ฟอาหาร
เพราะว่าอยากจะฝึกภาษาอังกฤษลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
ก็ไปอยู่กับเธอนะคะที่บ้านออกไปทำงานบ่ายสองกลับเที่ยงคืน
เมย์เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
มีเรื่องทะเลาะกันค่ะระหว่างเจ้าของร้านกับลูกค้าในร้าน
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะน้องเมย์ก็ไม่ได้คิดอะไร
มาเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าน้องเมย์มาถูกยิงเสียชีวิตค่ะ

ทางตำรวจสพหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าจับผู้ต้องหาได้แล้วสามคน ก็ประกอบไปด้วยนางสายฝนเฉลียวรอบผู้จ้างวานค่ะ
นายจักรพันธ์กองรักอายุยี่สิบสามปีคนขี่รถจักรยานยนต์
ในไทยอายุสิบเก้าปีชาวกัมพูชามือยิงนะคะส่วนนายวรพจน์เล้าสิริมงคลอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นคนจัดหามือปืนตอนนี้หลบหนีอยู่นะคะคนนี้
ตำรวจเชื่อว่าไม่นานค่ะน่าจะจับได้นี่นะคะก็เลยจับได้แล้ว
สามในสี่คนที่ร่วมกันก่อเหตุคือเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
นายจักรพันธ์กับในไทยเนี่ยบอกว่าได้รับการว่าจ้าง
มาจากนายวรพฤษสี่พันบาทนะคะให้ไปยิงใส่ร้านนี้
ก่อนหน้านี้นางสายฝนไปทะเลาะกับเจ้าของร้านครับ
ก็เลยโกรธแค้นจ้างนายวรพฤษว่าหามือปืนให้หน่อย
ไปยิงใส่ร้านให้หน่อยเป็นการสั่งสอน
เขาอ้างว่าตั้งใจแค่จะยิงหน้าร้านเพื่อสั่งสอน แต่กระสุนไปโดนน้องเมย
พนักงานของร้านแล้วน้องเขาเสียชีวิตอะค่ะ ครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะและข้อหายิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ